ตอนนี้ก็ได้พยาบาลสาวที่รั้งตำแหน่งหวานใจ

อาการดีวันดีคืนแพทย์ก็สั่งให้งดกิจกรรมผ่านผลรุนแรงไปก่อน

เพราะว่าพี่โดมบอกว่าเจ็บมารอบนี้กระทบกับงานเยอะเหมือนกันค่ะ
ตอนแรกลองไปเดินลองลองยังดูก่อน

คุณหมอบอกเดินได้ลองได้เลยมันเหมือนเป็นกายภาพด้วย
เราอย่าแบบไปกังวลกับมันมากผมว่าของแบบนี้
เพราะว่าผมเชื่อนะว่าจริงแล้ว

เขาเรียกอะไรอย่าไปรุนแรงอย่าไปกระแทกอย่าไปกระโดดอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าถ้ารักษณะเดินหรือวิ่งเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ
ยังไม่ลอยครับยังมีแป๊บๆอยู่
อันนี้ก็ก็เป็นที่เราด้วยแหละที่ช่วงแรกเนี่ยเรา ก็ดื้อแหละครับ

โอ้ยน้องน่ารักครับเขาก็เต็มที่เท่าที่ดูได้
แล้วบางครั้งเราก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการโอ้โหจะต้องเป็นภาระทุกคนนะครับ
ผมว่าเราก็พยายามไปไหนด้วยตัวเองได้
ระวังตัวเลยล่ะครับเพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
มันเป็นอะไรที่แป๊บเดียวมาก

เห็นนักข่าวว่าเออเออ
ชียร์อยู่ไงให้กำลังใจพี่โดมเออ
ข่าวดีด้วยนะสำหรับอาการบาดเจ็บตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เฝ้ารอข่าวดีของพี่โดมกับน้องเมธันด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ